ขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่

ขอถามต่อเนื่องจากข่าวเมื่อสักครู่เลยค่ะท่าน
เรื่องของการเข้าไปตรวจตู้เซฟของเจ๊หมิงนะคะ

ก็พบหลักฐานเกี่ยวกับเรื่อง ธนบัตรที่ระลึกอยู่นะครับ
แต่ว่าเงินแล้วก็ทองคำที่เราตามหานั้นไม่ปรากฏอยู่ในนี้
แต่ว่าเราก็พบอย่างอื่นที่เป็นสิ่งสำคัญที่เก็บไว้ที่นี่
ที่จะเป็นประโยชน์ในการขยายผลในคดีนี้ต่อไปครับ
ตัวเจ๊หมิงกับเฮียนนท์เนี่ยนะคะ

ฟอกเงินในขบวนการค้ายาเสพติดในลักษณะแบบนี้
เป็นครั้งแรกที่เราเจอลักษณะแบบนี้เลยไหมคะท่าน?
ครับเป็นการนำเทคโนโลยีทางการเงินสมัยใหม่เข้ามานะครับ
ทำธุรกรรมบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าทำบนคอมพิวเตอร์
แล้วก็ติดต่อสื่อสารประสานงานกันในระบบออนไลน์
ซึ่งสมัยก่อนเราบอกว่าขบวนการค้ายาเสพติด
จะมีการขนเงินไปใส่กระเป๋าไปใส่รถ ไป ค่ะ

หมูยื่นแมวกันในการขนยาปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับ

แล้วก็มีคนบริหารกลางที่ทำหน้าที่เหมือนธนาคารกลาง
ในการที่จะนำเงินจากผู้ที่ซื้อยาบ้า
ไปส่งให้ผู้ขายยาบ้าอยู่ในต่างประเทศ
และเอาเป็นคนที่จ่ายเงินให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ตั้งแต่คนขนทอดที่หนึ่งที่สองที่สามสเกลหน้า
ทุกคนจะได้รับการจ่ายเงินเป็นระบบเหมือนกับเรามีบริษัทบริษัทหนึ่ง
เราเซ็นเช็คใบเดียวแล้วก็ธนาคารนั้นก็เอาไปจ่ายเงินให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมทั้งผู้ที่ขายสินค้าให้เราด้วย

กระบวนการค้ายาเสพติดเหมือนเขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมคะท่าน

ครับแต่ปรากฏว่าในการโอนของเขาเนี่ย ค่ะ
เขาก็ทำลายร่องรอยหลักฐาน
อันดับแรกเขาก็บอกว่าโอนเพื่อชำระค่าสินค้า
เขาก็ไปมีการซื้อสินค้าจากบริษัทยักษ์ใหญ่
กลุ่มกระบวนการนี้ก็โอนเงินชำระค่าสินค้า
บริษัทที่ผลิตสินค้าส่งออกไปต่างประเทศก็ไม่รู้
ก็เพราะว่าขายสินค้าแล้วมีคนโอนเงินเข้ามา
เสร็จแล้วสินค้านี้พอไปถึงต่างประเทศ
พอขายได้ในต่างประเทศก็เอาเงินที่ขายได้คืนกับพ่อค้ายาเสพติดที่อยู่ในต่างประเทศ

ระหว่างผู้ผลิตยาบ้ากับผู้ขายยาบ้าจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทย

ในขณะเดียวกันถ้าเราจับเส้นทางทางการเงินได้เราก็ไม่มีตัวยา
เราจับตัวยาได้เราก็ไม่มีเส้นทางทางการเงิน
แต่ครั้งนี้เป็นการจับได้ทั้งสองอย่าง
อันนี้ต้องยกความสามารถให้ท่านพลตำรวจตรีดาวลอยเหมือนเดชนะครับ
ท่านมีความเชี่ยวชาญและมีปฏิภาณไหวพริบตรงนี้สูงมาก
สามารถจับแมทกลุ่มนี้ได้
ตามอยู่นานไหมคะขบวนการนี้

แล้วก็เผอิญเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ย
ทางเจ้าที่ตำรวจสภ.ชะอำขณะตั้งด่านอยู่ก็ได้สกัดจับรถขนยาบ้า แปดแสนสามหมื่น เม็ด
ได้สองสามีภรรยาจากตรงนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นขยายผลมา
จนกระทั่งขยายได้เครือข่ายที่ทำการขนบริหารจัดการในการขน

เขาจะรู้ทุกระยะเลยว่าขบวนการขนของเขาไปถึงไหนแล้ว
เมื่อเขาทราบว่าถึงไหนแล้วเขาก็จะบอกคนที่เป็นคนรับ
มาคอยรับตามช่วงต่างเพื่อจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน

แล้วก็ส่วนสเกาหน้าคือส่วนตรวจล่วงหน้าทำงานอย่างรัฐกลุ่ม

ท่านครับขออนุญาตฮะพอจับเครือข่ายนี้ได้ก็คือเหมือนกับเราไปตัดทั้งส่วนที่เป็นบัญชีธนาคาร แล้วก็ในส่วนที่เป็นต้นตอของยาเสพติด ครับ
หลังจากนี้ไปนี่คือพวกปลาเล็กปลาน้อยข้างล่างนี่คือก็ทำงานไม่ได้แล้วเหรอฮะ
โอกาสทำเนี่ยยากแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการจับครั้งนี้เนี่ยสามารถขยายผลไปถึงเครือข่ายที่เคยมีการจับกลุ่มรายใหญ่ๆมาแล้วแล้วยังไม่ไม่สามารถ หาเส้นทางทางการเงินได้ อ่า
อันนี้เป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะนำไปสู่เครือข่ายต่าง ๆมีใหญ่กว่านี้อีกไหมครับครับ ครับ
ก็ถือว่ารายนี้ใหญ่มาก
ภูสนะกับไซสนะอันไหนใหญ่กว่ากันครับ
ถ้าดูจากวงเงินที่หมุนเครือข่ายที่กำลังฟอกกันอยู่เนี่ยครับ อันนี้น่าจะใหญ่กว่า
ภูสนะก็คือที่จับได้ที่เจ๊หมิงกับเฮียนนท์ไปเกี่ยวข้องใหญ่กว่าไซสนะ
ตอนนี้เนี่ยตัวละครหลักได้ยินชื่อเฮียนนท์ได้ยินชื่อเจ๊หมิงแล้วคนสำคัญอื่นๆนี่เป็นยังไงฮะ

ท่านสุวิระค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาแผนผังขึ้นหน้าจอเลย
แล้วเดี๋ยวท่านจะได้อธิบายไล่เรียงตามแผนผังเลยว่าไปเชื่อมโยงกับใครบ้างสำหรับขบวนการนี้นะคะ
ที่บอกว่าโอ้โหใหญ่กว่าไซสนะอีกนะคะ

ตามผังนี้ก็คือผังของเรียกฝ่ายการเงินบัญชีและการเงินกลางของกระบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเนี่ยนะครับ
จะเข้าสู่ระบบการบริหารจัดการทางด้านการเงินโดยกลุ่มของนายนนท์เนี่ยนะครับ
กลุ่มของนายนนท์นั้นจะทำการฟอกเงินใน สาม วิธีหลักๆนะครับ
วิธีที่สองก็คือว่าใช้วิธีการนำเงินสดโอนจากจากส่วนกลางเนี่ยนะครับ
ไปอยู่ตามตะเข็บตามแนวชายแดน
แล้วก็ให้กองทัพมดนั้นไปถอนเงินจากธนาคารที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดน
แล้วก็ขนข้ามไปยังต่างประเทศ
อีกส่วนหนึ่งก็คือทำในรูปของการซื้อขายทองคำ
ก็คือสมมุติได้เงินจากยาเสพติดมามูลค่าสักร้อยล้านบาทหกสิบล้านบาท
ก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อทองคำเลยครับ สามพัน บาท หรือ สองพัน บาท
พอซื้อทองคำเสร็จเงินที่จ่ายซื้อทองคำเป็นเงินยาบ้า
แต่ทองคำที่มาอยู่กับตัวเป็นทองคำบริสุทธิ์

ครับพอวันดีคืนดีราคาทองคำมันขึ้น

ก็เรียกซื้อแล้วฝากไว้กับร้านขายทอง
เมื่อทองคำราคาขึ้นมาเขาก็ขายทองคำลงไปในตลาด

พอได้เงินจากค่าทองคำมาอันนั้นเงินบริสุทธิ์แล้วครับ

เงินบริสุทธิ์ก็สู่กระบวนการทำทำจะส่งให้ใครก็ได้นะครับ
แต่ในกรณีนี้พอได้เงินทองคำมาแล้ว
ได้ได้เงินสดมาแล้วก็เงินสดก็สามารถเอาไปซื้อสินค้าบริษัทที่ส่งออก
แล้วบริษัทส่งออกก็เอาสินค้าไปต่างประเทศ
แล้วต่างประเทศก็จ่ายเงินตรงนู้นเพราะฉะนั้นเงินก็จะไม่ผ่านอีกเหมือนกัน
เงินจะเข้าสู่กระบวนการ ฟอกเงินในเครือข่ายธุรกิจปกติ
ซึ่งมีบริษัทยักษ์ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องหลายบริษัท
ที่มีความมีการส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศในรอบบ้านเราเนี่ยนะครับ
เห็นว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่กำลังจะโดน
ก็อันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้นี้สามทางนะครับ ทางที่สี่ครับในการฟอกเงิน ค่ะ
ยังไม่หมดเหรอครับ ซับซ้อนจัง
ก็ตั้งบริษัท มีบริษัทแลกเปลี่ยนเงินตรา

ก็ของผู้ต้องหาที่นายนนท์ด้วยล่ะครับ
เขาก็มีแล้วก็มีการหุ้นส่วนกันหลายหุ้นส่วนนะครับ
เงินที่ได้มาเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยน
เป็นเงินสกุลอื่นได้โดยง่าย
แล้วแต่ว่าผู้สั่งให้อยู่ต้นทางเนี่ย
เขาจะสั่งให้เป็นเงินสกุลใด หรือ สั่งเป็นทองคำ ค่ะ
นั้นก็เข้าสู่กระบวนการและเมื่อกระบวนการ
แลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยก็มีเงินหมุนประมาณวันหนึ่งสิบกว่าล้านบาท
ในการหมุนตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะเอามาทำอะไรได้

บางทีอ้างว่าเงินนี้ส่งไปให้ มีการแลกเปลี่ยนเงิน
แล้วเอามาแลกเงินแล้วตอนนี้เนี่ยลูกค้ายังไม่เอาเงินไป
เพราะว่าค่าเงินมันตกเลยฝากไว้ก่อนแล้วจะขายเงินคืน
มันก็จะมีเงินเข้ามาโดยมีข้ออ้างอื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีหนึ่งวิธีที่ห้านะครับในการฟอกเงินก็คือว่าเปิดเป็นโต๊ะพนันบอล
ที่เราเข้าไปจับที่ปฐุมธานีเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ประมาณสิบกว่าเครื่อง

ก็มีเงินยาบ้าเข้ามาปุ๊บก็บอกว่านี่เป็นเงินพนันบอล
เสร็จแล้วก็เอาไปฟอกฟอกเสร็จก็บอกว่าคนที่แทงบอลที่ประเทศลาวแทงบอลถูกก็เลยต้องจ่ายเงินพนันบอล

ข้ออ้างในการได้มาซึ่งตัวเงิน

ชายามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากครับ

ไล่ไปไล่ไปอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็ทีมก็ทำงานกันอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะขยายผลไปได้มาก
แล้วก็ครั้งนี้ได้รับนโยบายจากท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ดำเนินการขุดรากถอนโคน
ขบวนการค้ายาเสพติดให้หมดไปครับ

โหจะขุดรากถอนโคนและขบวนการใหญ่ขนาดนี้
จับใครได้แล้วบ้างคะที่อยู่ร่วมขบวนการเดียวกันอันนี้ค่ะ
ครับก็จับมาก็ประมาณ หกถึงแปด คนเลยครับขณะนี้
ก็ถือว่าได้แต่ยังได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง

แต่ก็ทางตำรวจก็ทำงานตลอดครับ
ถึงตอนนี้เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จับกลุ่มได้
ขณะนี้แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญในกระบวนการ

ในการฟอกเงินท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าเงินไปถึงไหนให้ตามไปถึงให้สุดทาง
และเมื่อเราดำเนินการมาตรการทางด้านการเงินได้
จะเป็นการป้อมปามเพื่อไม่ให้ผู้ที่คิดจะค้ายาเสพติดแล้วรวยเนี่ย
คาดว่าจะขุดรากถอนโคนได้ไหมคะขบวนการใหญ่ขนาดนี้

ตอบอย่างมั่นใจว่าได้
แล้วก็ตอบอย่างมั่นใจว่าไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้ง
ในการทำงานของชุดสืบสวนชุดนี้ได้
แล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังครับ

แล้วก็ถึงแม้ว่าร่องรอยหลักฐานของการเงินนั้น

เราก็จะใช้ความพยายามในการประสานกับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ

เพื่อนำทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดนั้น

มาดำเนินการนะครับในกระบวนการฟอกเงิน

ถึงแม้ว่าคนร้ายจะอยู่ในต่างประเทศ

โดยการอาศัยความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านครับ

ทองคำเห็นท่านบอกว่าอยากจะฝากพี่น้องประชาชนด้วย

ครับ อยากจะขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ค่ะ
ทองคำน้ำหนักถึง สามพัน บาท

กลุ่มคนร้ายได้เบิกไปจาก

อยู่ที่ใครขอให้ให้เบาะแสด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ให้เบาะแสไม่ว่าจะเป็นครอบครองไว้
หรือว่ารู้เห็นยังไงก็ตามนะครับ
ถ้าให้แจ้งแจ้งกับเราว่าท่านครอบครองอยู่
อันนี้ก็จะเราจะถือว่า
เป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แต่ถ้าอยู่กับใครแล้วทำไม่รู้ไม่ชี้
แล้วตำรวจไปสืบทราบเองแล้วจับกลุ่มได้
อันนั้นจะถูกดำเนินคดีตามพรบมาตรการ
ก็คือว่าถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิด
เกี่ยวกับการค้ายาเสพติดด้วยครับ

ขอบคุณท่านสุวิระมากที่มาคุยกันในรายการนะคะ